ตอนนี้คุณผู้ชมครับเป็ดมาถึงแยกราชประสงค์แล้วนะคะ
เมื่อวานนี้มีเป็ดเหลืองไปหน้ารัฐสภาวันนี้เป็ดเหลืองมาถึงแยกราชประสงค์แล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตรงนั้นกันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะเชิญค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมมีการนำเป็ดยางเนี่ยนะครับเป็นเป็ดลมยาง
ตัวมาตั้งอยู่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ
ให้คุณผู้ชมดูก่อนตอนนี้อยู่ตรงนี้หกตัวนะครับ
เอามาตั้งทำไมได้รับการเปิดเผยบอกว่าเอามาตั้งไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์
แล้วก็ให้ผู้ชุมนุมที่มาชุมนุมในวันนี้ได้ถ่ายรูปกับเป็ดลมยางเนี้ยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็ดนี้คือเป็นเป็ดที่ไปร่วมนะฮะชุมนุมเมื่อวาน
แล้วก็ถูกน้ำถูกสีสาดเข้าไปนะครับ
วันนี้เลยมีการนำเป็ดมาใหม่ สิบเจ็ด ตัว มาวางไว้ตรงนี้ หก ตัว
และด้านในกลุ่มผู้ชุมนุมอีกประมาณสิบเอ็ดตัวด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้มีประชาชนจำนวนมากเนี่ยนะฮะมานั่งถ่ายรูปคู่กับเป็ดลมยางตรงนี้นะฮะ
เป็ดนี้หันหน้านะครับตรงไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินไปบริเวณหน้าสตช.
ตอนนี้ตั้งเรียงยาวอยู่หกตัวนะครับกินถนนสองเลนตรงนี้เลย
เนี่ยนะคุณผู้ชมเป็ดนี้หกตัวแล้วเดี๋ยวข้างในนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูข้างในกันหน่อยนะฮะ ข้างในเมื่อกี้มีการนำเป็ด หกตัวไป
ตอนนี้ เป็ดเนี่ยนะฮะไปอยู่บริเวณใต้สะพานลอยหน้าห้างเกสรวิลเลจแล้วนะครับ
เป็ดไปอยู่ตรงนู้นประมาณสิบเอ็ดตัวตอนนี้เป็ดเนี่ยกระจายอยู่รอบพื้นที่
เพื่อให้มวลชนประชาชนได้ถ่ายรูปกับเป็ดนี้ก็ถือได้ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับ
ในม็อบที่บริเวณแยกราชประสงค์ ส่วนการปราศัยก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นว่ามีพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับที่อยู่บริเวณด้านในก็มาขายปลาหมึกมาขายน้ำ
มวลชนก็นั่งกันใครหิวก็กวักมือเรียกพ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะครับ
ส่วนบริเวณจุดตรงนี้นะครับเป็ดก็ยังคง อยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะได้ให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
นี่นะเราสามารถที่จะมานั่งกับเป็ดถ่ายรูปบริเวณตรงนี้ได้มวลชนก็จะมานั่งถ่ายรูปกับเป็ดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
แล้วก็เป็ดตรงนี้หกตัวอยู่บริเวณแยกราชประสงค์

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกราชประสงค์ครับ

ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีความคิดมีไอเดียต่างในการแสดงสัญลักษณ์ของเขาในการเรียก
ที่ที่เขาต้องการจะแสดงออกนะคะแล้วก็จะค่อนไปในทางเรื่องของโลกโซเชียลซะเยอะด้วยเหมือนกัน อ่านะคะ